การล่าสุดวันนี้จากแถลงของกระทรวงสาธารณสุข
ก็มีตัวเลขผู้ติดเชื้อกลับมาเพิ่มเป็นร้อยสองราย
หลังจากเมื่อวานนี้ไปอยู่ที่ แปดสิบเก้า ราย
ในจำนวนนี้แน่นอนค่ะมีคนไทย
ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศอยู่ในจำนวนผู้ที่ติดเชื้อใหม่ด้วยนะคะ
ได้แถลงถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

วันนี้พบว่ามีผู้ป่วยเพิ่มมา ร้อยสอง ราย
ก็เป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยที่ยืนยันก่อนหน้านี้ สี่สิบแปด รายค่ะ
ก็คือแบ่งว่าเป็นผู้ติดเชื้อจากสถานบันเทิงสองราย
ผู้ไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาสองราย
สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ยืนยันอีก สี่สิบสี่ รายนะคะ
สำหรับกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ สี่สิบสอง ราย
ก็แบ่งเป็นคนไทยที่กลับมาจากต่างประเทศเนี่ยสิบสามราย
ส่วนใหญ่มาจากอังกฤษนะคะเป็นทั้งนักศึกษาด้วยแล้วก็คนที่ทำงานร้านอาหาร
ตอนนี้อังกฤษก็ระบาดหนักอยู่นะคะ คนต่างชาติที่เดินทางมาจากต่างประเทศอีกหนึ่งราย
สัมผัสผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศอีกสองราย
ไปสถานที่ชุมนุมชนอีกห้ารายค่ะ รวมทั้งยังมีอาชีพเสี่ยงอีกสิบเก้าราย
บุคลากรทางการแพทย์สองราย และอยู่ระหว่างสอบสวนโรคอีกสิบสองรายนะคะ
ตอนนี้ค่ะสำหรับผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วกลับบ้านแล้วเนี่ยมี หกสิบสอง ราย
แต่ก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มมา สาม ศพนะคะสำหรับผู้ป่วยสะสมรวมอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า รายแล้วค่ะ
รักษาหายไปแล้ว หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย อยู่ระหว่างการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลอีก หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ราย
เสียชีวิตสะสมยี่สิบสามศพนะคะ คนที่ยังคงรักษาเนี่ย
ถ้าหากว่ามีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มไปอีกก็จะเป็นภาระหนักกับแพทย์นะคะแล้วก็พยาบาล
ผู้ที่เสียชีวิตสามรายค่ะจำแนกเป็นแบบนี้นะคะรายที่ยี่สิบเอ็ดเป็นชายไทย
อายุ สี่สิบหก ปี อาชีพคือรับจ้าง ประวัติก็คือเดินทางกลับมาจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ
ถึงไทยวันที่ สิบสอง มีนาคมแล้วนะคะ มารักษาครั้งแรกวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมด้วยอาการไข้
วัดอุณหภูมิร่างกายได้ สามสิบแปดจุดเก้า องศาเซลเซียส มีอาการไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก
กล้ามเนื้อหายใจลำบากต่อมาก็เสียชีวิตค่ะ
เมื่อวันที่สามเมษายน ส่วนผู้เสียชีวิตรายที่ ยี่สิบสอง เป็นชายชาวสวิตเซอร์แลนด์
คนนี้เป็นผู้สูงอายุนะคะอายุแปดสิบสองปีประวัติคือมีโรคหัวใจด้วย
ความดันโลหิตสูงและไขมันในเลือดสูง วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนั้นเขามีอาการไข้ค่ะ
จากนั้น สามสิบเอ็ด มีนาคมเข้ารักษาที่โรงพยาบาลเอกชนที่ประจวบคีรีขันธ์
แรกรับก็มีไข้วัดอุณหภูมิร่างกายได้ สามสิบเก้าจุดสอง
มีความดันโลหิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด และ หนึ่งร้อยสิบสาม นะคะ หายใจก็เหนื่อยหอบ
วินิจฉัยเบื้องต้นว่าเป็นโรคปอดบวมและมีภาวะหายใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเอกชนจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
จนกระทั่งวันที่หนึ่งเมษายนใส่เครื่องช่วยหายใจ และวันที่สองเมษายนก็เสียชีวิตด้วยระบบทางเดินหายใจล้มเหลว
ผู้เสียชีวิตรายที่ยี่สิบสามค่ะ คนนี้เป็นชายไทยอายุ สามสิบ ปี
อาชีพคือเป็นแรงงานก่อสร้างมีประวัติดื่มสุราเป็นประจำ
เริ่มป่วยตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มีนาคม คือมีอาการไอ
แต่ไม่มีไข้นะคะ เสมหะเขียว อาเจียนเป็นเลือด น้ำหนักลดและเหนื่อยหอบ
ต่อมาวันที่สองเมษายนไอมากขึ้นค่ะแล้วก็เหนื่อยหอบ
ส่งเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลปราสาทจังหวัดสุรินทร์
แรกรับเนี่ยออกซิเจนในเลือดต่ำเหลือเพียงประมาณ เก้าสิบสอง นะคะ
เอ็กซาเรย์ปอดแล้วพบว่าเข้าได้กับโรคปอดอักเสบรุนแรง
จนกระทั่งเสียชีวิตในวันที่ สี่ เมษายนค่ะ
และจากจำนวนผู้ติดเชื้อล่าสุดที่มีการประกาศออกมาในวันนี้เนี่ยนะคะ
คนหนึ่งในนั้นนะคะสิบสามรายในหนึ่งร้อยสองคนก็เป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
รวมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สุวรรณภูมิเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
สองเหตุการณ์นี้ทำให้วันนี้นายกรัฐมนตรีเองย้ำให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ
เข้มงวดกับผู้ที่จะเดินทางเข้าประเทศโดยไม่มีข้อยกเว้น
หากใครไม่ปฏิบัติตามก็จะไม่สามารถเดินทางเข้าประเทศได้นะคะ
นายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อร่วมประชุมกับศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก
เพื่อติดตามสถานการณ์แพร่ระบาดและความคืบหน้า
นำตัวคนไทยทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศกลับมากักตัวในสถานที่ของรัฐ
โดยนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคก็ระบุในที่ประชุมค่ะ
ว่านายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ทุกฝ่ายทำงานอย่างเต็มที่
โดยเฉพาะต้องคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้าประเทศอย่างเข้มงวด
ในส่วนของการติดตามตัวคนไทยทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนล่าสุดมารายงานตัวครบทุกคนแล้วนะคะ
ซึ่งก็ได้ส่งไปกักตัวตามสถานที่ต่างๆทั้งโรงพยาบาลโรงแรมสถานที่ราชการที่จัดเอาไว้
ขณะเดียวกันเมื่อคืนนี้ก็มีสองสายการบินที่ลงทะเบียนแล้วก็ตกลงกันไว้ล่วงหน้า
ก็สามารถเดินทางเข้าประเทศได้ทั้งจากประเทศมาเลเซียเนี่ยห้าสิบเอ็ดคน
ซึ่งทุกๆคนก็จะต้องถูกกักตัว สิบสี่ วันเช่นเดียวกันนะคะ
ทุกท่านให้ความร่วมมือดีมาก แล้วก็เข้าไปอยู่แต่ละที่นี้
ยังไม่ได้ถือว่าเป็นผู้ป่วยที่หนักนะถ้าป่วยไม่ป่วยยังไงเดี๋ยวหมอจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ
แต่ว่าบางคนก็มีข่าวมาว่ามีไข้อะไรต่างๆขึ้น ทางกระทรวงสาธารณสุขจะเข้าไปดูแลอย่างดีนะครับ
แล้วก็ สิบสี่ วันนี้ก็จะทำให้มั่นใจได้ว่าท่านและครอบครัว ถ้าไม่ได้ติดเชื้อก็จะได้อยู่ดูแลตัวเองอย่างดี
ถ้าติดเชื้อก็ได้รับการดูแลอย่างดี และไม่แพร่กระจายเชื้อนะครับไปยังคนอื่น
พบนะคะว่ายังมีผู้ฝ่าฝืนอย่างต่อเนื่องเลย นะคะแม้จะมีการประกาศออกมาแล้ว อ้าว
คือข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า เมษายนเนี่ยเวลา แปดนาฬิกาพบผู้ฝ่าฝืนโดยไม่มีเหตุผลในการเดินทางเนี่ยนะคะ
แบ่งเป็นยานพาหนะ ห้าร้อยยี่สิบสาม ราย เยอะนะคะ ห้าร้อยยี่สิบสาม รายโอ้เยอะนะ ค่ะ
กระทำความผิดเนี่ยหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคน โดยเฉพาะการรวมกลุ่มมั่วสุมที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการดื่มสุรายาเสพติดแบ่งเป็นยานพาหนะเนี่ยยี่สิบสี่คันผู้กระทำความผิดสี่สิบเอ็ดคน
ซึ่งดำเนินการตักเตือนไปแล้วนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบห้า คน ดำเนินคดีไป สามร้อยยี่สิบห้า คนนะคะ อืม ก็
วันสองวันแรกยังให้โอกาสในการปรับตัวนะคะ แต่ว่าก็ไม่ควรฝ่าฝืน
อันนี้คือเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทุกคนเลยนะคะ
ทีนี้มาดูเรื่องของการกักตัวหลายคนก็มีความกังวล
คือกลัวกักตัวแล้วจะไปอยู่ที่แบบไหนเอ๊ะมันน่ากลัวไหมมันจะเป็นยังไงเนี่ยนะคะ
ก็เลยมีการจั่วหัวเอาไว้ในหลายๆเพจที่แชร์ในโลกโซเชียลบอกว่า
กักตัวไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วก็มีการเนี่ยถ่ายภาพให้ดูด้วย

ว่าสถานที่ที่คนไทยถูกนำไปกักตัวเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวจริงนะ
แล้วมันดูหรูมีอาหารให้กินฟรีด้วยเนี่ยนะคะ
ดูสิคะสถานที่ที่ใช้กักตัวสิบสี่วันนี่แหละค่ะ
อันนี้รัฐบาลจัดเอาไว้ให้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ามันดูดีอาหารการกินก็ดีไม่ได้น่ากลัวเลยนะคะ
เขาโพสต์ภาพความเป็นอยู่ระบุบอกว่ากินฟรีอยู่ฟรี สิบสี่ วัน
ขอบคุณรัฐบาลที่มองเห็นความปลอดภัยของคนไทยที่กลับมาบ้าน
พร้อมกับเช็คอินที่โรงแรมอิลิแกนแอร์พอร์ตกรุงเทพมหานคร
ที่ให้การสนับสนุนสถานที่กับภาครัฐค่ะ
ใช้เป็นสถานที่กักตัวคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะคะ
ยังมีผู้ใช้เฟซบุ๊คอีกรายค่ะอันนี้เป็นผู้ปกครองของคนที่ถูกกักตัว
ก็นำคลิปมาแชร์ให้เห็นถึงสถานที่กักตัวห้องที่กักตัวและมุมต่างในห้อง
และเห็นเชือกที่เจ้าหน้าที่เนี่ยใช้ชักลอกส่งอาหารให้นะคะ ภายในฐานทัพเรือสัตหีบ
พร้อมข้อความว่าสถานที่กักตัวไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด พอเห็นแล้วคนเป็นแม่ก็สบายใจนะ คะ ค่ะ
ขณะที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คซึ่งถูกกักตัวพร้อมครอบครัว
คือลูกสาวและภรรยาก็โพสต์ข้อความพร้อมกับภาพความเป็นอยู่
บอกว่าเราเต็มใจทำตามกฎและยอมรับการกักตัวเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
โดยมีการโพสต์กับข้าวเช้ามื้อแรกเนี่ยนะคะ
บอกว่าเช้านี้เป็นเช้าวันแรก มีน้องทหารสุดหล่อมาส่งข้าวให้เราถึงหลังบ้าน
ส่วนคนที่อยู่ชั้นสองชั้นสามก็จะมีการดึงรอกขึ้นไปส่งเหมือนกันนะคะ
อาหารอร่อยค่ะเป็นต้มจืดหมูสับซดน้ำคล่องคอมีผัดกะเพราปลา
ไม่ธรรมดาเลยนะนี่นะคะก็อันนี้เป็นมาตรการการกักตัวที่นั่น
ส่วนความรู้สึกของเจ้าหน้าที่ล่ะที่เขาต้องเป็นคนจัดเตรียมสถานที่กักตัวเนี่ยนะคะ
โดยสาวไทยคนนี้เนี่ยโพสต์ในลักษณะที่ว่าโอ้โหสถานที่ก็กระจอก
อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะคะก็ตั้งคำถามกลับค่ะ
ว่าทุกคนทุกภาคส่วนทำเพื่อคุณด้วยความรับผิดชอบแม้ว่าจะเสี่ยง
แล้วคุณรับผิดชอบอะไรกับสังคมบ้าง
โดยการเตรียมอาคารรองรับก็มีการทำความสะอาดให้

เจ้าหน้าที่ทุกคนสวมชุดป้องกันโรคอย่างแน่นหนาค่ะ
สถานที่ที่ใช้กักตัวกลุ่มเสี่ยงติดโควิดสิบเก้าเนี่ยนะคะ
ยังคงใช้อาคารรับรองบริเวณอ่าวดงตาลในฐานทัพเรือสัตหีบเป็นที่กักตัวค่ะ
ซึ่งเดิมก็กักตัวคนไทยที่กลับมาจากอู่ฮั่นถ้ายังจำกันได้
ซึ่งอาคารรับรองที่ใช้เนี่ยนะคะมีทั้งหมด หก อาคาร
ก็คืออาคารหมายเลขสามถึงหมายเลขแปด อาคารหนึ่งอาคารเนี่ยนะคะ
จะมีห้องพักอยู่ประมาณยี่สิบเก้าห้องรองรับได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคน
แต่ว่าตอนนี้คนที่กักตัวอยู่เนี่ยต้องนอนห้องละสามคนนะคะ
ก็จะแบ่งเป็นชายกับชายหญิงกับหญิง
ส่วนกรณีที่มาแบบครอบครัวมีลูกเล็กอันนี้ก็ต้องขออนุญาตจากแพทย์เป็นกรณีไปค่ะ
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งความหวังที่จะใช้รักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่มีอาการค่อนข้างรุนแรง
นั่นก็คือการใช้พลาสมาของผู้ป่วยที่หายจากโรคโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ย
มาทำยาเพื่อที่จะมารักษานะคะตอนนี้ทำให้ทางสภากาชาดไทยเอง
ก็ขอบริจาคผู้ที่หายจากการป่วยโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ย
มาบริจาคพลาสมาเพื่อทำยาใช้ในการรักษาผู้ป่วยพลาสมาคืออะไรคุณผู้ชม
คือส่วนผสมที่ที่อยู่ในเลือดอะค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นน้ำเลือด
แล้วก็มันจะเป็นของเหลวมีลักษณะใสๆเหลืองๆ
บางคนก็เรียกว่าเป็นน้ำเหลืองแต่จริงมันจะคนละอย่างกับน้ำเหลืองในแผลแล้วนะ
อันนี้มันเป็นพลาสมาก็คือเป็นน้ำของเลือดเนี่ยนะคะ
ก็จะสกัดส่วนนี้แหละมารักษาเนี่ยนะคะ
สภากาชาดไทยประกาศเชิญชวนผู้ที่ป่วยหายจากโควิด สิบเก้า บริจาคพลาสมา
เพื่อนำไปใช้ในการรักษาโรคแล้วก็ช่วยยับยั้งไม่ให้อาการปอดอักเสบรุนแรง
ที่จะส่งผลให้เสียชีวิตได้โดยผู้ประสงค์จะบริจาคพลาสมานะคะ
จะต้องเป็นผู้ป่วยที่หายดีแล้วไม่มีอาการออกจากโรงพยาบาล
แล้วก็กักตัวที่บ้านครบสิบสี่วันแล้วหากมีผู้ที่บริจาคพลาสมาพิเศษนี้
จำนวนเพิ่มมากขึ้นก็จะช่วยให้ผู้ป่วยในประเทศเนี่ย
ได้มีโอกาสรักษาแล้วก็รอดชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า
เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนะคะ เรื่องนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้วรวรรณ
หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกโรงพยาบาล
โพสต์นี้นะคะ ระบุว่าการใช้พลาสมาหรือว่าน้ำเหลืองของผู้ที่หายจากโรคมาใช้
ในการรักษาผู้ป่วยที่มีอาการมากที่มีอาการหนักจากการติดเชื้อเดียวกัน
มีการทำกันมานานแล้วเช่นเดียวกันกับโควิด สิบเก้า
ซึ่งก็มีรายงานในวารสารชื่อดังว่าได้ผลดีในการรักษา
พร้อมกับเชิญชวนผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่รักษาหายแล้ว

เพื่อที่จะรับการตรวจกรองที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ
เพื่อบริจาคพลาสมานำไปใช้ในการรักษาผู้ป่วยด้วย
คือในประเทศจีนเองเขาเมื่อสักประมาณกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เขาก็ ใช่ค่ะ
เขาก็นำพลาสมาไปไปรักษาผู้ป่วย

เพราะว่าตอนนี้คือวัคซีนยังต้องใช้เวลาอีกเป็นปีนะคะคุณผู้ชม

ตอนนี้ยาอะไรที่พอจะนำมารักษาได้
โดยเฉพาะพลาสมาเนี่ยมันเป็นเพราะว่าคนที่ป่วยแล้วก็เหมือนจะมีภูมิ ขึ้นมามีภูมิค่ะ
เพราะฉะนั้นเอาไปรักษาได้ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังด้วยนะคะ